วันนี้เราอุ่นเครื่องเรื่องของเศรษฐกิจนะฮะพ่อค้าแม่ค้าในตลาดบอกซบเซาเหงาเงียบกว่าจะขายของได้แต่ละชิ้นแต่ละอันมันขายยากเหลือเกิน นั่งตบยุงรอ
เออนะฮะดังนั้นนะครับทีมข่าวของเราลงสำรวจตลาดในพื้นที่กรุงเทพมาดูผลกระทบจากเศรษฐกิจที่ทำให้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขาบ่นกันนะครับ
ไปติดตามจากคุณทัศนัยโคตรทองเลยฮะ
วันนี้ผมลงพื้นที่มาสำรวจตลาดย่านห้วยขวางครับ
ซึ่งเป็นแหล่งค้าขายอีกหนึ่งจุดของกรุงเทพที่มีความสำคัญ
พ่อค้าแม่ค้าที่นี่พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าตอนนี้คนออกมาเดินซื้อของน้อยลงมาก
คนขายเองบางส่วนก็หายไปจากปัญหาทางเศรษฐกิจตั้งแต่มีโรคโควิด สิบเก้า ระบาด

อย่างแม่ค้าขายหมูรายนี้บอกว่าขายของมาสามสิบกว่าปีแล้ว
ครั้งนี้เจอหนักที่สุดแต่ถ้าถามว่าสิ่งที่อยากได้ตอนนี้คืออะไรไปฟังกันครับ

โรงแรมร้านอาหารต่างไม่มีคนไปใช้บริการ

รายได้ของพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดสดก็ลดลงตามไปด้วย
และถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปก็ยังคงลืมตาอ้าปากไม่ได้
ก็ลดไปประมาณเกือบครึ่งนะนะ
เพราะว่าร้านอาหารก็ขายได้น้อยลง
โรงแรมก็ไม่มีโรงแรมก็ไม่ได้ซื้อของอย่างนี้
คนจีนก็ไม่ได้เข้ามาร้านอาหารจีนหายไปครึ่งหนึ่ง
เขาเคยมาซื้อเราเขาก็ไม่มาซื้อเขาก็ไม่
เคยมาซื้อก็ไม่มาซื้อตอนนี้ก็มีแค่คนซื้อกินไปปกติ
ตามหลักคนต่างชาติก็มาซื้อของเยอะนะ

มาพวกตัวฝรงฝรั่งเอามาหมดน่ะ
ใช่มาซื้อของกินอยู่ทุกวันเลยเยอะเนี่ยหายไปครึ่งหนึ่งนะ
ใช่เขาทำกินเองก็มีร้านอาหารก็มี
ผลกระทบนี้ลามไปถึงคนขับรถจักรยานยนต์รับจ้าง
เพราะเมื่อคนมาเดินตลาดน้อยลง

ก็ไม่มีคนไปใช้บริการ

ตอนนี้ได้อยู่วันละสี่ห้าร้อยเอง

ครึ่งหนึ่งนั่นแหละเมื่อก่อนวิ่งแค่ช่วงเช้าถึงสิบโมงเนี่ย
บ้านนอนบ่ายโมงออกมาได้แล้วบ่ายโมงถึงห้าโมงเย็นก็ได้แล้วมาเจ็ดแปดร้อยแต่ตอนนี้เข้าบ้านไม่ได้เลย

ที่เราต้องอุ่นเครื่องเรื่องราวเกี่ยวกับเศรษฐ

จะมีการจัดงานเสวนาที่ยิ่งใหญ่แห่งปีนะฮะ
จัดโดยไทยรัฐกรุ๊ปร่วมกับกลุ่มปตท.
กับเวทีเสวนาครั้งแรกในรอบ เจ็ดสิบ ปี
ร่วมแรงเปลี่ยนแปลงแบ่งปัน
ภายในงานจะมีการจัดเวทีเสวนา
ในหัวข้อเศรษฐกิจหลังโควิด สิบเก้า
จุดยืนของไทยในเวทีโลก
โอ้โหเป็นสิ่งที่เราต้องใส่ใจต้องสนใจกันนะฮะ

เพื่อจะเป็นพื้นที่สื่อกลางระหว่างใครคุณ
คือระหว่างภาคธุรกิจหรือว่าประชาชนพ่อค้าแม่ค้าอะไรเนี่ยนะฮะ
กับผู้กำหนดนโยบายด้านเศรษฐกิจ

เพื่อวันพรุ่งนี้ของเศรษฐกิจไทย
คือเราต้องมองอนาคตแล้วหลังโควิดสิบเก้านะครับ
ก็จะมีผู้เสวนาที่มีบทบาทสำคัญต่อเศรษฐกิจของประเทศไทย
อาทิคุณอาคมเติมพิทยาภัยสิทธิ์

ท่านนี้นะคะเก่งมีความรู้ความสามารถ
แล้วก็ฝังตัวมีความชำนาญในแวดวงเศรษฐกิจมานาน
แล้วก็เป็นอดีตเลขาธิการสภาพัฒน์ด้วย
แต่ที่สำคัญก็คือเป็นผู้ดูแลนโยบายของรัฐบาล
นโยบายด้านการคลัง ใช่ฮะเรื่องของเศรษฐกิจอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ
ก็เลยต้องเชิญท่านมาเพื่อที่จะมาพูดคุย

ดรเศรษฐพุทธสุทธิวาฒนฤพุทธนะฮะท่านเป็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ
แล้วก็นายดนุชาพิชยนันท์นะฮะเลขาธิการสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ
แล้วก็ในงานก็จะมีการปราธาคาถาพิเศษนะฮะ
โดยนายสุพัฒนภงพันธ์มีเชารองนายยกรัฐมนตรี
แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะครับ
แล้วก็ ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็จะได้มาพูดคุยมาแลกเปลี่ยนกันนะครับ ค่ะ
โดยงานนี้มีขึ้นนะใกล้แล้วนะคุณนะ
ใช่ค่ะในวันพุธที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนี้นะคะ
เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเรื่อยไปจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาตรงนะคะ

หรือว่าสามารถติดตามความเคลื่อนไหวด้านเศรษฐกิจที่น่าสนใจ
ตลอดสัปดาห์นี้ทางไทยรัฐทีวีนะคะ
รายการข่าวเที่ยงตั้งแต่วันนี้ค่ะ ห้าถึงหก พฤศจิกายนและ เก้าถึงสิบเอ็ด พฤศจิกายนนะคะ ติดตามชมกันได้ครับ
กิจเนี่ยเป็นเรื่องใกล้ตัวนะคะเป็นเรื่องที่อยู่ในทุกอนูของชีวิตเรานะ คุณผู้ชมก็สะท้อนมาก็ได้นะฮะ